คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
โดยเฉพาะบ้านไหนที่ผู้ปกครองเนี่ยมีปืน
มีอีกแล้วเด็กกับปืนเนี่ยมันมีหลายครั้งหลายคราที่เรา เล่าข่าวในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ
นี่เป็นสองพี่น้องผู้หญิงค่ะเอาปืนของพ่อมาเล่น
ปรากฏว่าปืนลั่นนะคะเข้าใส่ลูกที่เป็นผู้หญิงคนโตสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านศรีดงเย็น
ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอร์ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เด็กหญิงกระหนกพรสินลีอายุแปดขวบถูกยิงเข้าที่ขมับขวาค่ะ
ญาติพี่น้องก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแม่แตงแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
พอไปคุยกับผู้ปกครองเนี่ยก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุภายในหมู่บ้านจัดงานเลี้ยง
เขาฉลองตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็ปล่อยให้เด็กพี่น้องสองคนเนี่ยค่ะ
คือน้องกระหนกพรกับน้องวารินีอายุเจ็ดขวบเนี่ยเล่นกันลำพังสองคน
ขวบคนนึงแปดขวบคนนึงอะนะคะหลังจากนั้นน้องทั้งคู่ไปเอาปืน
พ่อเนี่ยเก็บไว้ในห้องนอนเด็กเข้าไปหยิบออกมาเล่น
ปรากฏว่าปืนลั่นค่ะปืนลั่นใส่เด็กหญิงกนกพรจนเสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นตำรวจภูทรแม่แตงก็ได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจเก็บรอยนิ้วมือตรวจยึดอาวุธปืนไว้ตรวจสอบต่อไปด้วยค่ะ